มานะคะเพราะว่าตอนนี้ตองนูเขาเป็นช่างศักดิ์
พูดถึงดาราสาวกระตีฟชวันกร
คือหน้านางหวานมากแล้วยังอยู่มาเป็นช่างสักงง

นัดกันที่เข้าสารที่ร้านที่เป็นช่างศักดิ์เลย

คือตอนแรกก็นึกว่านางทำแค่ทำคอนเทนต์ลงยูทูป
กดลงกดไลค์ปรากฏว่าไม่จ้ะเป็นอาชีพหลักเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะคืองานแสดงอย่างที่ทราบไม่แน่นอนนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะเราไปนัดเนี่ยที่ร้านนี้เลยนะคะ
ซึ่งร้านนี้เขาเปิดมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ
กระติ๊บเป็นช่างประจำที่นี่หกเดือนค่ะ

คือศักดิ์จริงนะนี่ลูกค้าจริงเลยเสียตังค์นะคะ
ซึ่งกระติ๊บก็ใช้สักลายนี้ทั้งหมดใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงด้วยกันนะคะ

กระติบพร้อมกับพี่บอยเจ้าของร้านหน้าตาดีนะเธอ

ซึ่งเขาเป็นแชมป์ระดับโลกนะเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยค่ะ
คว้าแชมป์มาจากฝรั่งเศสค่ะก็เปิดใจ
บอกว่าจริงแล้วที่รู้จักกะติ๊บเพราะอะไรรู้ไหมคะ

เพื่อนเขาเป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยค่ะเห็นกระติ๊บในยูทูป

แนะนำคุณบอยอีกทีถามว่าอ้าวคุณบอยไม่รู้จักกระติ๊บเหรอ

เออนะคะแต่ว่าพอได้มารู้จักกันปรากฏว่ากระติ๊บทำดีมากเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะคือเป็นช่างประจำ
แล้วที่สำคัญนะคะเหมือนเขาเรียกอะไรมันวงการมันวงเดียวกัน

คือเพื่อนสนิทของพี่อ้ำพัชราภาก็รู้จักร้านนี้เหมือนกัน

ก็เลยได้มาทำที่นี่นะคะแล้วก็ทุกวันนี้มีคนจองคิว
สักกระติ๊บยาวเหยียด สามถึงสี่สิบ คนค่ะ

กระติ๊บเองเนี่ยหากงานแสดงน้อยลงประกาศเลย
หนูจะเป็นช่างศักดิ์เต็มตัวค่ะเพราะรายได้ดีมากนะคะ
พร้อมยังแบบว่าเตรียมตัวไปประกวดต่างประเทศด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงกระติ๊บกับพี่บอยหน่อยค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือ ภรรยาของเจ้าของร้านพี่ก้อย
เป็นเพื่อนกับเพื่อนของพี่อ้ำ

แล้วก็เลยติดต่อมาแบบทางพี่อ้ำพัฒน์
ติ๊บเนี่ยเพื่อนพี่เปิดร้านศักดิ์นะนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่น
สนใจจะมาแบบเรียนกับเขาจริงจังไหม
เห็นแบบแกฝึกศักดิ์เองจากยูทูป
ภาพจากที่เราดูในละครเพลิงพระนางไม่รู้เคยดูหรือเปล่าคะ

ไม่ไม่ไม่ได้ดูครับ
ผมเป็นคนไม่ค่อยดูละครอยู่แล้วครับ
ใช่ดีนะพัฒนาการก็ไปได้เรื่อย
ก็คือไปดีเรื่อยครับ
คนจะสักเยอะมากกี่คน

จริง แต่ก็ยังเล่นตัวอยู่ที่
ที่จริงติ๊บเริ่มสักเพราะว่าช่วงโควิด
เหมือนเราเกิดคำถามในตัวเองว่าเราเป็นอะไรได้บ้าง

เห็นช่างศักดิ์เนาะที่ที่เมืองนอกคือบางบางประเทศอะคือรวยเทียบเท่าหมอเลยนะ
รู้สึกว่าโอ้โหเป็นอาชีพที่เท่ด้วยอะ
เจ๋งด้วยอะเออเราไปทางนี้ดีกว่า
เป็นหนึ่งอาชีพนะคะที่เปิดโลกเราเหมือนกันนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วจากเลขสิบสามนะคะ
กระติ๊บเล่าให้เราฟังว่าตอนนี้พี่เบิร์ตเนี่ยค่ะจองคิวแล้ว
จะสักเป็นรูปแตงโมเป็นรูปผลไม้เลยนะคะ
เร็วนี้เดี๋ยวเขาคงได้โชว์ผลงานกันอีกทีแน่นอนนะคะ
คะ อืมเนาะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยว